ส่วนเรื่องต่อไปค่ะเป็นดราม่าซะแล้วคุณผู้ชมค่ะ
จำได้ไหมคุณติ๊กกณิธรินอดีตภรรยาของพี่หนุ่มสอนราม
ล่าสุดเธอโพสต์คลิปคลิปนี้ที่ทำให้เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
ไปดูว่าเธอโพสต์คลิปอะไรค่ะ ต่อให้เราเคยรักกันอย่างไร
แค่ไหน จนเมื่อเขา เข้ามา เนี่ยค่ะพี่แจ๊คคือเป็นภาพที่คุณติ๊กขออโหสิกรรมคุณพ่อของเธอ
แล้วก็เขียนข้อความแคปชั่นเอาไว้แบบนี้ด้วยนะ
บอกว่าอย่าร้องไห้นะพ่อสักวันพ่อต้องได้อุ้มวีจิได้เจอวีจิแน่นอนค่ะ

หนูขอโทษที่ตัดสินใจทำอะไรลงไปโดยภาระการ

นี่คือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของลูก
ขอโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ
ขอคำมากรรมขออโหสิกรรมนะคะ
เธอเขียนไว้แบบนี้นะคะทันทีที่ชาวเน็ตเนี่ยเห็นคลิป
คลิปนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เธอกันเยอะเลยค่ะ
แต่ทีนี้มันก็มีบางความคิดเห็นบางคอมเมนต์นะ
ก็เข้าใจว่าคงสงสารคุณติ๊ก
เห็นข้อความว่าวันหนึ่งตาจะได้กอดหลานแน่นอน
ก็เลยเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่าเห็นใจคุณติ๊กมาก
ในฐานะคนเป็นแม่อุ้มท้องมาตั้งเก้าเดือน
ก็น่าจะได้ใกล้ชิดกับลูกบ้าง
บอกว่าทำไมใจดำกีดกันลูกออกจากแม่ขนาดนี้
วันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยไม่รอช้า

เพราะว่ามีกระแสข่าวออกมาว่า คุณติ๊กเนี่ยจะตัดใจคือขอไม่เจอหน้าลูกอีกต่อไปแล้ว
รวมไปถึงเรื่องหนี้สินที่แว่วมาว่าพี่หนุ่มสอนรามเองก็เป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ของคุณติ๊กด้วย
เท็จยังไงเราไปฟังคำตอบของเธอพร้อมกันเลยค่ะ
ความตั้งใจของติ๊กติ๊กอยากแบบให้พ่อได้เล่นกับวิจิบ้าง
ได้อุ้มวิจิบ้างพี่แจ๊คเอาง่าย
หลายคนเข้าใจเห็นติ๊กบอกว่าตัดใจจะไม่ขอจะไม่ไปเจอวีเจ
ใช่ติ๊กไม่ได้ตัดใจ เห็นข่าวแล้ว
ที่ผ่านมาติ๊กเจอลูกไปสามครั้ง
แล้วก็การที่ให้มูลนิธิมาเป็นตัวเชื่อม
มันเป็นห้องแคบแล้วมันเป็นช่วงเวลาท่าเที่ยง
ถ้าเราจะพาลูกไปกินอาหารข้างล่าง
คนเต็มเลยค่ะติ๊กอยากให้ลูกอยู่ในสถานที่ที่ดีขึ้น
ติ๊กคิดว่าครั้งต่อไปแล้วแต่พี่หนุ่ม
ติ๊กไม่ขอกดดันพี่หนุ่ม
หนูรับผิดชอบในการแก้ปัญหาร้อยละยี่สิบบาทหมดแล้ว
พี่หนุ่มเอานี้ขอพูดเนาะหนูจะได้แก้ว่า
หนูตอนที่หนูสัมภาษณ์หนูก็พูดว่ามันไม่ได้เป็นหนี้นะ

ถ้าติ๊กมีพอติ๊กทำงานได้ติ๊กจะขอขอให้คืน
แต่พี่หนุ่มจะเอาหรือไม่เอาติ๊กไม่รู้
คือตอนที่ไปสัมภาษณ์คุณติ๊กร้องไห้นะ
นี่คือสัมภาษณ์สดร้อนนะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเรื่องหนี้สินเนี่ย
เดี๋ยวจะชี้แจงให้ดูเดี๋ยวติดตามบันเทิงไทยรัฐได้นะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายแล้วกัน
เรียกว่าเห็นใจจริงนะคะ